ทุกผู้ชมครับดูชะตาชีวิตของอดีตทหารผ่านศึกคนนี้หน่อยนะฮะ

ความจริงอายุก็รุ่นคุณตาแล้วล่ะแต่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าลุงตุ๋ย
แก้ว วิศรีการ

แล้วมีชาวบ้านเนี่ยแจ้งไปที่แอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตเขาก็เลยมาดู
นี่ฮะ ข้างถนนตรงนี้เอาป้ายโฆษณามาบังแดดบังฝน

คืออายุก็เยอะแล้วเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วครับทุกผู้ชมครับ
พอไปสอบถามไปตรวจสอบเนี่ยตรงนี้เป็นกำแพงฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะฮะ
คุณลุงคนนี้บอกว่าชื่อตุ๋ยแก้ววิศรีการนะบ้านเดิมอยู่บ้านทุ่งใหญ่ตำบลทุ่งใหญ่อำเภอทุ่งฝนอุดรธานี
ลุงแกอ้างนะ แกบอกว่าน้องสาวไม่ให้แกอยู่บ้านไม่ให้แกอยู่ด้วย
แกเลยต้องออกมาเป็นคนเร่ร่อน ก็เร่ร่อนอยู่แถวเขตเทศบาลนครอุดรธานีนี่แหละ แล้วชีวิตในอดีตเนี่ย ลุงตุ๋ยบอกว่า
แกเคยเป็นทหารผ่านศึกนะฮะ รับใช้ชาติไปรบที่ลาวเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ จนได้เหรียญสดุดีนะ
พอเสร็จศึกสงคราม กลับมาที่บ้านที่อำเภอทุ่งฝนที่อุดรธานีปรากฏว่าน้องสาวไม่ให้อยู่ด้วย
แกก็เลยตัดสินใจออกมาเดินเร่ร่อนมาขอเงินประทังชีวิตไปวันแต่ปัจจุบันท่านผู้ชมดูสิฮะ

แกบอกแกเดินไม่ไหวแล้ว

ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนี่แหละ

ตอนนี้สิ่งที่แกอยากจะทำที่สุด

มีน้องชายอยู่ที่อำเภอกุฎเข้าปุ้น
อยู่ที่อุบลราชธานี

อยากไปตายอยู่ใกล้ญาติพี่น้อง

มีลูกผู้หนึ่งก็ก็อยู่นำผัวแล้ว ไปเฮ็ดงานกรุงเทพจะไปอยู่ไส บ้านลูกอยู่ไสครับ

อ่านี่ที่ลุงตุ๋ยเขาบอกนะ

เกิดข้อมูลมันคลาดเคลื่อนอะไรยังไงเนี่ย

เดี๋ยวทัวร์จะไปลงน้องสาวลุงตุ๋ยแกซะ
แต่เอาเป็นว่าตอนนี้น้องชายลุงตุ๋ยนะฮะ ติดต่อมาแล้วนะครับ
บอกทราบข่าวพี่ชายแล้วเดี๋ยวจะไปรับพี่ชายมาอยู่ด้วย
แล้วก็บอกว่าดีใจมากที่รู้ว่าพี่ชายเนี่ยอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
เพราะไม่เจอกันมาสิบกว่าปีนะเนื่องจากลุงตุ๋ยแกอยู่อุดร
แต่น้องชายเนี่ยอยู่อุบลไม่เจอกันมานานแล้ว
ขอบคุณทุกคนที่ไปช่วยเหลือ นี่ฮะขณะเดียวกันครับท่านผู้ชมครับ
พันเอกนักรบแก้วพวงงามเป็นรองหัวหน้าสำนักงานองค์ก
องค์การทหารผ่านศึกของเขตอุดรธานีนะครับ
รู้ข่าวนี่ท่านก็มาเหมือนกันแล้วก็มาตรวจสอบก่อน
ตรวจสอบดูจากชื่อนามสกุลตรวจสอบประวัติลุงตุ๋ยก่อน
พบว่าเป็นทหารผ่านศึกจริงนะฮะ
นี่ฮะสังกัดอาสาทหารพรานเคยไปรบที่ลาวจริง
ทางสำนักงานทหารผ่านศึกเนี่ยเขามีเงินช่วยเหลืออดีตทหารผ่านศึกนะ
เขาจะมีสวัสดิการให้ ใช่เดือนหนึ่ง สองพันถึงสี่พัน บาท
ค่ะ โอ้โหนี่แล้วแกคือแกมาเดินเร่ร่อนอยู่ไม่รู้กี่สิบปีแล้วเนี่ย
จนเดินไม่ไหววันนี้อายุเจ็ดสิบเอ็ดนี่ฮะ
ขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานของอุดรธานีนะฮะ
หน่วยงานเลยครับทางพมด้วยวันนี้ก็มาหาลุงตุ๋ย
คือตั้งใจว่าจะรับแกไปดูแลก่อน แกไม่ยอมไป ค่ะ
แกบอกแกจะรอน้องชายมารับเพราะว่าน้องชายเนี่ยเขาแจ้งผ่านมา
กับทางเพจแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตกับทางสื่อมวลชน
ด้วยบอกจะมารับพี่ชาย ต้องเกลี้ยกล่อมกันอยู่ตั้งนานนะฮะ
กว่าที่แกจะยอมไปด้วยคือเจ้าหน้าที่บอกว่าที่จะพาไปเนี่ย
จะพาไปดูแลเบื้องต้นก่อนเดี๋ยวน้องชายมาให้ไปอยู่กับน้องชายแน่ไม่ห้ามหรอก
สุดท้ายแกก็ยอมไปนะพาขึ้นรถเข็น นี่ฮะ ทางหน่วยงานต่างมาพาไปนะ
เอาขึ้นท้ายรถกระบะแล้วพาไปค่ายทหารรอสิบสามพันสอง
ถามว่าพาไปทำไม พาลุงตุ๋ยไปอาบน้ำไปตัดผมไปกินข้าวไปดูแล
นอนข้างถนนอยู่โอ้โหไม่รู้กี่วันกี่คืนกี่เดือนกี่ปีแล้วเนี่ย
นี่ฮะ แล้วพมอุดรธานีบอกว่า เดี๋ยวจะ ทำเรื่องให้ด้วย น้อง ไส้
ทำเอกสารเกี่ยวกับบัตรประชาชนบัตรคนพิการ ไม่เกินสิบห้าวันน่าจะได้
เสร็จเรียบร้อยแล้วลุงตุ๋ยไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวพาไปส่งถึงบ้านของน้องชายเลย
ที่อยู่ที่สกลนครนี่ฮะอยู่ที่อุบลราชธานีอุบลราชธานี
ลุงตุ๋ยเจ้าหน้าที่มาดูแลแล้วนะครับ
ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็บอกว่าโอ้โหความจริงแล้วเห็นลุงตุ๋ยมานานมาก
ก็สงสารแกแต่ไม่รู้จะช่วยยังไง สุดท้ายวันนี้มีคนมาช่วยแล้วนะฮะ
เพราะแกบอกว่าถ้าไม่มีใครมาช่วยเนี่ยสงสัยแกตายข้างถนนแน่ นะคะ